เดากันทายกันว่าคนขับเนี่ย

ถ้าเห็นคลิปเหตุการณ์นี้แล้วนะฮะ
และเห็นสภาพรถคันนี้นะครับ
โอ้โหมาเร็วมาแรงเต็มอัตราจริง

หลังจากนั้นรถคันนี้ไปฟาดกับเสา

นี่ฮะนาทีเกิดเหตุรถเก๋งโตโยต้าแคมมี่สีขาว
ทะเบียนหนึ่งกไก่มมห้าหนึ่งเก้าห้ากรุงเทพนคร

หมุนฟาดอย่างแรงชนกับเสาไฟ
มุ่งหน้าถนนสามสี่ห้าที่อำเภอปากเกร็ด

สภาพรถเป็นแบบนี้ คนจะเหลือเหรอ? เนี่ย คือ
ยับยีบุยูยีไปหมดเลยอะ

ขอโทษนะคุณผู้ชมคือไม่ได้อะไรเลย
ถามว่าเอาตรงไหนมารอดนะคุณสืบสกุล คุณ
ดูสิสภาพรถเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ปรากฏว่าปฏิหารสำหรับคนขับรถคันนี้จริงๆ
นายนัทพลสันหลังอายุสามสิบปีคุณ

มีสะเก็ดแผลตรงปากตรงแขนมีรอยถลอกแค่นั้นเอง
นี่แต่เอาจริงเมื่อกี้พอดูมุมรถฝั่งคนขับเนี่ย
คือตรงคนขับมันก็ไม่ได้ยู่เยอะแล้ว
แบ็คก็แตกมาคือแอร์แบ็คทำงานอาจจะช่วยเซฟชีวิตเขาด้วยใช่ไหม
โอ้โหหลายคนแทบบอกว่าแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่คนขับจะรอดมาได้นะฮะ
โอ้โหพอวิ่งไปดูนะคนขับที่ขับมาคนเดียวไม่เป็นอะไรเดินออกจากรถได้ตามปกติ
แต่สภาพรถตอนแรกคิดว่าคนขับไม่รอดนะฮะเบื้องต้นตำรวจได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุนะครับรวมถึงจุดใกล้เคียงเนี่ยเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะฮะ
ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มีรถคู่กรณีเฉียวชนอยู่หรือไม่นะครับ